ผมว่าตอนที่พูดเรื่องทุจริตนะครับ
ทุกท่านก็พูดได้ได้ตรงประเด็นทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่นับตอนที่

ผมเชื่อว่ายกเลิกยันแบงค์ยี่สิบนะครับ

แม่งก็ยังทุจริตได้อยู่ดี
ทีนี้กลับเข้ามาไม่ได้

ต้องปราบสองลุงให้ออกไปจากการเมืองให้ได้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้

ปราบสองลุงออกไปได้ก่อนเพราะอะไร
เพราะว่าการทุจริตของลุงเนี่ย
ลุงได้ทำลายกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลไปสิ้นเชิงครับ

คือลุงได้ทุจริตธรรมาภิบาล

และทุจริตความเป็นกลางขององค์กรอิสระ
ตั้งคนของตัวเองเข้าไปในองค์กรอิสระ

ไม่สามารถจะตรวจสอบทุจริตอะไรได้เลย
สิ่งที่ขัดหูขัดตาพี่น้องประชาชน
ผลตรวจสอบออกมาก็ถูกทั้งหมด

ลุงทุจริตการเลือกนายก

ด้วยการตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนเข้าไป
เดี๋ยวค่อยพาดพิงยังไม่จบ
สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึง
อันนี้พูดภาพรวมของสองลุงก่อน
ทีนี้พอตั้งคนเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ย
ก็ทุจริต คะแนน เสียงที่ประชาชนต้องการ สองลุงสองลุง
ที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีของเขาไงครับ

เอาแค่ตรวจสอบของลุงป้อม

ผลการตัดสินมาทั้งเรื่อง
นาฬิกายืมเพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
ถามว่าเป็นยังไงมันขัดความรู้สึก

แต่ว่าจะถูกจะผิด

ได้เดี๋ยวให้ค่ะ อาจจะมองว่าเป็นผู้นำที่สุจริต

รู้จักเคยพูดคุยกับท่านมาก่อนนะครับ

วันน่าจะเป็นวันครบรอบ แปดสิบ ปี

เมื่อกี้พูดถึงพลเอกเปรมนะฮะขออนุญาตเอ่ยนามก็

พลเอกประยุทธ์ไป ท่าน เดินมาคุยกับผม ค่ะ
ทีนี้ในที่พูดคุยกันเนี่ย

เขาบอกว่าคุณธนกรหรืออะไรบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว
ตอนช่วงโค้งสุดท้ายของการดีเบตเนี่ย

จะมาดีเบตด้วย ผมขอเลยครับ

รายการคุณจอมขวัญเนี่ยขอมาด้วยคนหนึ่ง

แล้วก็จะถามว่าไอ้สิ่งที่ท่านกระซิบข้างหูผมเนี่ย

มันชอบธรรมหรือไม่ในส่วนที่ผบ.
ทบเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้

มันเกี่ยวกับการที่ผมเป็นประธานบอร์ดการท่า
แล้วอยู่ๆเอาผมไปขังห้องแมงสาบเจ็ดวัน

มันเกี่ยวพันหรือเปล่าว่าผมไม่ได้ตอบสนอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มาดีเบต

ท่านได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
แล้วผมเผอิญได้เข้าสภาผมจะเป็นฝ่ายค้าน

เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากที่จะกลับเข้ามาสภาก็